โดยให้เหตุผลถึงอาการอาภาษณ์

ขณะที่วัดพระธรรมกายเองก็อยากจะให้เรื่องนี้มีความชัดเจน

แพทยศภามีการเตรียมประชุมกันในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
หลังจากที่ทีมแพทย์ของพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายครับ
มีการไปยื่นหนังสือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เพื่อขอให้ส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากส่วนกลางนั้นไปร่วมตรวจพิสูจน์อาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยนะครับ
รายงานสดมาจากแพทยศภากระทรวงสาธารณสุขครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้ที่แพทยสภากระทรวงสาธารณสุขนะคะ
จะมีการประชุมของคณะอนุกรรมการบริหารแพทยสภาเกิดขึ้นค่ะ
เพื่อที่จะพิจารณากรณีของการออกใบรับรองแพทย์ของพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายว่ามีความถูกต้องหรือไม่นะคะ
รวมไปถึงค่ะจะมีการพิจารณาว่าจะมีการส่งแพทย์คนกลางนั้นเข้าไปตรวจสอบอาการอาพาธของพระธรรมชโย
ตามที่มีข้อเรียกร้องหรือไม่ค่ะ
สำหรับในวันนี้นะคะการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารแพทยสภาก็
เกิดขึ้นในช่วงบ่ายที่จะถึงนี้ค่ะ
จะเป็นประธานในการประชุมเพื่อที่จะพิจารณากรณีดังกล่าวนะคะ
หลังจากที่เรืออากาศโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์
คณะแพทย์ผู้รักษาอาการอาภาษณ์พระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนั้นเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อแพทยสภา
เพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์ให้ส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาตรวจและวินิจฉัยโรค
เนื่องจากว่ากระแสสังคมนั้นตั้งคำถามเกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
ที่บริเวณขาข้างซ้ายว่ามีอาการอาภาษณ์จริงหรือไม่
รวมถึงกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการออกใบรับรองแพทย์
พัฒนธนาวิสุทธิ์ที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ทั้งที่แพทย์นั้นได้มาตรวจและวินิจฉัยโรคจริง
ทางคณะแพทย์ผู้รักษาจึงขอความอนุเคราะห์จากแพทยสภา
ซึ่งเป็นองค์กรกลางที่จะดูแลความเป็นธรรมด้านการแพทย์
ส่งทีมแพทย์นั้นเข้าไปตรวจอาการอาภาษณ์ของพระเทพยานมหาหมุณีที่วัดพระธรรมกายค่ะ
เพื่อวินิจฉัยให้ถูกต้องตามขั้นตอนต่อไป
ซึ่งผลการประชุมนั้นนะคะก็จะต้องมีการประชุมออกมาในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ซึ่งทางคณะอนุกรรมการบริหารแพทยสภานั้นจะมีการประชุมอีกครั้งค่ะ
เริ่มตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
แพทยศภานั้นจะส่งทีมแพทย์เข้าไปตรวจอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยหรือไม่
รวมถึงจะมีการดำเนินการอย่างไรเรื่องการออกใบรับรองแพทย์
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางถึงความไม่ถูกต้องและเหมาะสม
สำหรับผลสรุปในวันนี้นะคะ
ไม่ว่าจะมีมติอย่างไรค่ะก็จะต้องนำผลสรุปและมตินั้นเข้าไปในที่ประชุมของแพทยสภาอีกครั้งในวันที่เก้ามิถุนายนนี้ค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแพทยสภากระทรวงสาธารณสุขค่ะ